กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพนะครับ
เอ่อ ผม ในสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ท่านสสมหาสารคามนะครับเอ่อ
ในกรณีที่ท่านได้พูดถึง กรมธนลักษณ์ได้รับ
งบประมาณในครั้งนี้เนี่ยประมาณ สามพัน กว่าล้านตามที่ท่านได้พูดถึง
ที่ท่านได้ถามว่าทำไมไม่ใช้วิธีการ ประมูลแบบทั่วๆไปนะครับ
แล้วก็ทำไมไม่เชิญบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น
บริษัท อิตาเลียนไทย ชอการช่างปตท ซึ่งบริษัทเหล่านั้นนั้น
มีบริษัทลูกที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับน้ำปลาปลาอยู่นะครับ
อันที่จริงแล้วผมก็ได้ตอบท่านไปแล้วนะครับว่า บริษัทที่พูดถึงนั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ ตัวบริษัทเองไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องท่อเรื่องน้ำนะครับ
ส่วนถ้าเป็นบริษัทลูกก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ในกรมธนรักษ์ซึ่งกรมธนรักษ์เนี่ยนะครับใช้วิธีจัดซื้อจัดจ้าง
โดยใช้พรบที่ว่าใช้พรบจัดซื้อจัดจ้างที่ราชพัสดุ
เป็นผู้มามากำกับการทำงานของกรมธนรักษ์นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านะครับทำไม ทำไมไปทำ วันที่ท่านอธิบดี กรมธนารักษ์
จะเกษียณอายุนะครับ อันนี้ก็คงกำหนดไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้คิดถึงว่า ท่านจะเกษียณอายุในปี

นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ทราบ
ตั้งแต่ต้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านบอกว่า
บริษัทที่แพ้คือบริษัท อีทวอเตอร์ นั้นตึกใหญ่โตมโหฬารนะครับ
บริษัทที่ชนะ เป็นบริษัทเอ่อ
ขนาดตึกไม่ใหญ่เท่ากับตึกของ East Water ผมก็ได้กลับเรียนท่านไปแล้วนะครับ
ว่า ศักยภาพหรือความรู้ความสามารถ
ในการทำงานนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับตึกนะครับ
ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถในการ ในการทำงานนะครับ
ข้อต่อไปก็คงจะตอบท่านนะครับชี้แจงกับท่านให้ท่านได้รับทราบว่า
ทำไมถึงไม่ใช้วิธีประมูลทั่วไป
ก็คงต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เอ่อ เนื่องจากโครงการท่อส่งน้ำ
อี อี ซี นะครับในภาคตะวันออกนั้นผมได้เรียนแล้วนะครับว่า
เป็นกิจเป็นกิจการโครงสร้างพื้นฐานนะครับและการบริการสาธารณะที่มีความสำคัญ
ต่อเศรษฐกิจของ อี อี ซี นะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับ
ต้องมีเสถียรภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพในการจ่ายน้ำนะครับ การที่
การที่ มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนั้นนะครับ
กรมธนลักษณ์เองก็เลยได้ไปจ้างนะครับ ที่ปรึกษาเพื่อมาศึกษา
เพื่อมาศึกษาเป็นที่ปรึกษาศึกษาวิเคราะห์ แนวทางและการกำหนดผลประโยชน์ตอบแทน
ในการให้เอกชนเนี่ยเข้ามาเช่าบริหารระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออก
ซึ่งตามเหตุผลของการศึกษาเนี่ยนะครับ ทาง กรมธนรักษ์เองก็ได้ไปจ้าง
มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับซึ่งผมก็ได้เรียนท่านยุทธงยุทธพงศ์ไปแล้วนะครับ
ว่ามหาลัยเกษตรนั้นทำเกี่ยวกับเรื่องพืชผลนะครับ
แล้วก็หนีไม่พ้นในเรื่องน้ำนะครับก็ เป็นมหาลัยที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ก็เลยไปจ้าง มหาวิทยาลัยเกษตร วิเคราะห์ ศึกษา
แล้วก็แนวทางที่เกี่ยวกับการการดูเรื่องปริมาณน้ำของท่อก็ดี
การดูเรื่องผลประโยชน์ตอบแทนที่จะให้กับรัฐก็ดีเหล่านี้ นะครับ
ดังนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตร ดังนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษตร
ก็จึงได้มีข้อเสนอแนะในแนวทางนะครับเอ่อเกี่ยวกับว่า
จะให้ใช้วิธี คัดเลือก นะครับ
อยากจะให้ใช้วิธีคัดเลือกในการที่จะหาผู้มาร่วมทุนในโครงการบริหารจัดการ
ท่อส่งน้ำในครั้งนี้นะครับ โดยพรบจัดซื้อจัดจ้างเอ่อ
ของที่ราชพัสดุนั้นนะครับให้ทำได้ในสามวิธีการ
หนึ่งนะครับเป็นการประมูลโดยทั่วไปนะครับ
สองเป็นการใช้วิธีคัดเลือกนะครับ สาม
ให้ใช้วิธีเอ่อจำเพาะเจาะจงดังนั้นเนี่ย
มหาลัยเกษตรเมื่อได้ ลงไปตรวจสอบไปดูถึงความจำเป็น
นะครับในการที่จะต้องได้ผู้ที่มาบริหารจัดการเช่า
และบริหารจัดการน้ำนั้นก็จึงให้ใช้วิธีเอ่อ
ก็จึงให้ใช้วิธี คัดเลือก ผู้ประมูล

ดังนั้นเนี่ยนะครับ กรมธนารักษ์รัฐมนตรี
มนตรีสันติ ท่านใส่หน้ากากหน่อยนะครับใส่มาสหน่อย
ไม่งั้นก็ต้องไปที่ที่ข้อกั้นนะครับ เชิญต่อครับ ครับ
ขออภัยท่านประธานครับขออภัย ท่านสมาชิกครับ

ครับดังนั้นนะครับ มหาลัยเกษตรจึงได้
ดำเนินการนะครับ ในการรับฟังความคิดเห็น
เพื่อเลือกเอกชนในการที่จะมาดำเนินการ
ตามที่มหาลัยเกษตรเนี่ยเห็นว่าควรจะใช้วิธีการดังกล่าวนั้น
ถึงสองครั้งสองครานะครับ
ครั้งที่หนึ่งเป็นการเป็นการทั่วไปนะครับเป็นการ

เพื่อให้ผู้ที่สนใจที่จะมา บริหารจัดการน้ำและเช่า

โดยรวมถึงการเก็บผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยนะครับ
ในครั้งแรกเมื่อวันที่สิบแปด มีนาคมพศสอง
ที่จังหวัดระยองนะครับ
ประกอบด้วยประชาชนทั่วไป
ผู้แทนองค์กรและองค์การภาครัฐสมาคมเอกชน
แล้วก็เชิญชวนบริษัททั่วไปนะครับ
ครั้งที่สองนะครับ
ซึ่งในครั้งที่สองนั้น
ประกอบไปด้วยมีห้าลายนะครับ
ที่ได้ยื่นได้มาร่วม

บริษัทที่สามก็คือบริษัท
บริษัทที่สี่ก็คือบริษัท
บริษัทที่ห้าการประปาส่วนภูมิภาค
และยังมีอีกสองบริษัท
ที่ ได้ยื่นข้อเสนอมาว่าอยากจะขอเข้าร่วมด้วย
เพราะในครั้งแรกเนี่ยไม่ได้มานะครับ
ก็มีบริษัทวงสยามก่อสร้าง
และบริษัทวิกนะครับ

นะครับ กรมธนรักษ์
ก็จึงได้ ก็จึงได้เปิดนะครับ ให้บริษัทเนี่ยเสนอตัวเข้ามานะครับ
ปรากฏว่ามีอยู่ห้าบริษัท นะครับที่ธนารักษ์เนี่ยกำหนดเอ่อเลือกเข้ามานะครับ
ส่วนการประปาภูมิภาคนั้นแจ้งว่าไม่ประสงค์ที่จะเข้าร่วม
เนื่องจากติดข้อจำกัดทางด้านกฎหมายขององค์กรของขององค์กรนะครับ
ทั้งห้าบริษัทนี้เมื่อถึงเวลาที่จะยื่นซองครั้งแรก
ก็ยื่นมาสามบริษัท

ตามที่ท่านยุทธพงศ์ได้พูดถึงนะครับว่า
ครั้งที่หนึ่งนั้นนะครับได้ยื่นให้ผลประโยชน์มา หกพัน ล้านนะครับ
จากปริมาณน้ำนะครับที่สามร้อยห้าสิบล้านคิว

นะครับในขณะที่บริษัทวงสยาม
ก็เสนอผลประโยชน์มาเช่นเดียวกันประมาณ หกพัน ล้านนะครับ
แต่จากปริมาณน้ำเนี่ยนะครับของวงสยามเนี่ย
ยืดมาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคิวนะครับต่อปี ก็เป็นเกิด
ก็เป็นเหตุให้เกิดการยกเลิกนะครับในครั้งที่หนึ่ง
เนื่องมาจากว่าคณะที่ปรึกษาที่จ้างให้มหาลัยเกษตร
ได้วิเคราะห์แล้วก็ได้ตรวจตรวจเช็คการไหลของน้ำของท่อธนรักษ์ทั้งสามท่อนั้นหนึ่งปีเนี่ย
นะครับ Capacity สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคิว
ก็จะใช้ของเอ่อของมหาลัยเกษตรนะครับในฐานะที่ปรึกษาที่ส่งเรื่องเข้ามานะครับ
ก็ปรากฏว่าของวงสยามก่อสร้างนั้น
เสนอมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านคิว
แต่บริษัทวงนั้นเสนอมาที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านคิว
ถ้าเราใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคิวต่อ ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านคิวนั้น

บริษัท อีส วอเตอร์ เนี่ยนะครับเท่ากับว่าจะเสนอราคามาแค่ สามพัน ล้านซะด้วยซ้ำไป
ดังนั้นเนี่ยคณะกรรมการเขาก็เห็นว่าถ้าให้ใครก็แล้วแต่เนี่ย
เมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการเขาก็ได้ประชุมกันเสร็จแล้วเขาก็ ยกเลิก
เมื่อยกเลิกแล้วกรรมการหลายหลายท่านนะครับก็แสดงความรับผิดชอบ
ก็คือลาออกดังนั้นเนี่ยผมก็ทราบว่าท่านอธิบดีก็ต้องตั้งคณะใหม่เข้าไป
เพื่อดำเนินการในครั้งที่สอง
ในครั้งที่สองนั้นก็ต้องเรียนว่านะครับบริษัทวาก็ดีบริษัทอมตะก็ดี
ถ้าได้บริษัทที่ไม่มี ที่ไม่มีความสามารถหรือมีความสามารถ
แต่จะมาค้ากำไรเกินควร ถ้าจะเก็บค่าน้ำแบบไม่มีจำกัดนั้น
นั้นจะทำอย่างไรนะครับ ท้ายที่สุดปรากฏว่า
คณะกรรมการชุดใหม่ก็บอกว่าเดิมนะครับ East Water เก็บอยู่
เก็บค่าน้ำอยู่ที่คิวละสิบสองบาทกว่าถึงยี่สิบหกบาทถึงยี่สิบเอ็ดบาท
ดังนั้นเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการจึงกำหนด
ให้บริษัทที่ชนะการประมูลเนี่ยสามารถเก็บค่าน้ำได้สูงสุด
ก็คือ สิบ บาท เก้าสิบแปด สตางค์เป็นสูงสุด
ดังนั้นเมื่อตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคิวต่อปี
กับการเก็บค่าน้ำสำหรับผู้ใช้น้ำ

ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่น
หรือครัวเรือนก็จะใช้เลท สิบ บาท เก้าสิบแปด สตางค์นะครับ
ซึ่งก็จะเกิดความเป็นธรรมและความเสมอภาค
ปรากฏว่าการประกวดราคาครั้งที่สองนั้น
นะครับ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะครับ

บริษัท วงก่อสร้างจำกัดเสนอมา สองหมื่นห้าพันหกร้อย กว่าล้าน นะครับ
ซึ่งขณะนี้กำลังพิจารณาอยู่
แต่ถึงอย่างไรก็ดีท่านยุทธพงศ์เนี่ยก็ได้ไปประกาศ
ไปโฆษณานะครับจริงมั่งไม่จริงบ้างเนี่ย
จนกระทั่งทำให้พี่น้องประชาชนนะครับเกิดความเคลือบแคลง

ดังนั้นจึงต้องกราบขอบคุณพระท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านได้เชิญผมไปนะครับแล้วก็บอกว่าให้ไปตรวจสอบให้ไปดูนะครับให้รอบคอบ
ถ้าหากว่านะครับทางคุณยุทธพงศ์ยังไม่สบายใจ
และไปพูดจนกระทั่งพี่น้องประชาชนเกิดความเคลือบแคลง
ไปตั้งกรรมการนะครับตรวจสอบนะครับเพื่อให้ความจริงปรากฏ ดูจะดีไหม

ผมก็ได้ไปปรึกษาท่านว่าการคือท่านอาคม

ท่านอาคมก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นไปตรวจสอบนะ
เพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกฝ่าย
หลังจากตรวจสอบแล้วทุกอย่างโปร่งใส
เรื่องของขั้นตอนในการเปิดเปิดประมูลนะครับในครั้งนี้

ตรวจสอบในเรื่องของปริมาณน้ำต่าง
ที่มันมีปัญหาอยู่นั้น

ค่อยมาดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
นะครับก็คงต้องเรียนท่านยุทธพงศ์

ถึงแม้ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ

เมื่อท่านถามผมก็มีความจำเป็นต้องตอบท่านนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ มี มี มีท่านสมาชิก ถามว่ากรมบัญชีกลางใช้กฎเกณฑ์อะไร
ในการที่ หาก การจัดซื้อจัดจ้างนั้น ถ้าไม่ไม่เกิน ถ้าไม่ต่ำถ้าไม่เกิน ห้าแสนบาทนั้น
ทำไมใช้วิธีนวัตกรรมไม่ได้นะครับผมก็ขอเรียนตอบท่านนะครับว่า
กรมบัญชีกลางนั้นนะครับในเรื่องของนวัตจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องของนวัตกรรมนั้น
ไม่ได้มีกำหนดวงเงินนะครับเพียงแต่กำหนดไว้กว้างๆว่า
ในหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ให้สามารถที่จะจัดซื้อจัดจ้างได้
ในไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของในหนึ่งร้อยบาทในเรื่องของไปซื้อ สินค้านวัตกรรม
ไม่ได้กำหนดนะครับว่า ไม่ต่ำหรือไม่เกินกว่าห้าแสนนะครับ
และจะต้องจัดซื้อจัดจ้างที่ได้มาขึ้นบัญชีไว้
สินค้าชิ้นนั้นเนี่ยต้องได้มาขึ้นบัญชีไว้
กับสำนักงานคณะกรรมการนวัตกรรม ด้วยนะครับถึงจะซื้อได้
เพราะฉะนั้นข้อจำกัด ห้าแสนบาทนั้นขอเรียนว่าไม่มีนะ

อีกประเด็นหนึ่งมีหลายท่านวันนี้ สองวันนี้ได้พูดถึง
เกี่ยวกับเรื่องหนี้กยศ.
คือหนี้กยศนั้นเนี่ยก็ต้องขอเรียนว่านะครับ
พนักท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับผมซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
ที่จะ ไปพิจารณาเรื่องของ เรื่องของหนี้กยศของนักเรียนนักศึกษา ของชาติ
ซึ่งเขาเหล่านั้นเหล่านี้ เป็นอนาคตของชาติในโอกาสต่อไป
ในหลายๆปีที่ผ่านมานั้นเงินที่ได้กู้ไปเพื่อการศึกษาของเขาเหล่านั้นนั้น
ก็เกิดปัญหานะครับบางท่านอาจจะไม่มีงานทำหรือมีงานทำแล้ว
อาจจะติดขัดเรื่องค่าใช้จ่ายครอบครัวต่างๆทำให้เกิดเป็นหนี้กยศอยู่
ผมอยากจะเรียน พี่น้องนะครับ สภาผู้แทนราษฎรให้รับทราบว่า

กยศที่กำลังพิจารณาอยู่นั้นนะครับได้เล็งเห็นถึงความจำเป็น
ที่จะต้องดูแลเยาวชนของเรานะครับและท่านนายกก็ได้กำชับนะครับว่า
หนี้ค่าปรับก็ดี หนี้ดอกเบี้ยที่ฟ้องร้องอยู่ในศาลก็ดี
ถ้าสามารถนะครับ ยกเลิกยกให้เป็นประโยชน์ของ ของผู้ที่กู้หนี้ไปแล้ว
มีปัญหากับครอบครัวหรือมีปัญหาต่างๆนั้นนะครับให้ไปพิจารณาเป็นพิเศษ
ผมก็กำลังคุยกับกรรมาธิการกยศทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลอยู่ว่า
หาก สามารถที่จะช่วยเหลือเยาวชนของเราได้นะครับหนี้กยศ ในในด้านของค่าปรับ
ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับแล้วก็ในหนี้ของดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน
ได้รายงานท่านนายกไปท่านก็บอกว่าถ้าสามารถช่วยเหลือได้ให้ช่วยเหลือ
ก็เรียน ท่านประธานแล้วก็ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านได้รับทราบไว้ขอบคุณครับ
ท่านครับผมใช้สิทธิ์พาดพิงครับ แล้วก็เสียหายด้วยครับท่านประธานครับ

กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย
ผมขอใช้สิทธิ์นะครับ ตามข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่หกสิบเก้านะครับ
ที่ ผู้ตอบนะครับ คือดรสันติพร้อมพัฒน์เนี่ย ใช้วาจาไม่สุภาพใส่ร้ายเสียดสีผมครับ
กล่าวหาว่าผมเนี่ย พูดความจริงบ้าง ไม่เป็นความจริงบ้างนะครับ
ทำให้ประชาชนสับสน ดังนั้นนะครับ ผมต้องขอท่านประธานว่าได้ชี้แจง
ไม่งั้นเนี่ยกับผมเสียหายครับท่านประธานครับ

เพราะว่าท่านเนี่ยจบด็อกเตอร์นะครับหลักสูตรภาษาอังกฤษ
จากสถาบันเทคโนโลยีราชกระบังเจ้าคุณทหาร

ที่ท่านอ้างมหาวิทยาลัยเกษตรในการทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ย
ที่เขาสนใจอยากจะเข้ามาคัดเลือกด้วย

แล้วอีกสองบริษัทเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย
ก็คือบริษัทวงสยามก่อสร้าง

อย่าเผลอไปเรียกเป็นวงสุวรรณเข้ามันจะยุ่งนะ
คือสองบริษัทที่มายื่นข้อเสนอ
ผมถามครับคำถามที่หนึ่งเลยดรสันติ

และสองบริษัทนี้รู้ได้ยังไงครับ
ว่ากรมธนารักษ์ที่ท่านรับผิดชอบดูแลอยู่เนี่ย
จะมีการคัดเลือก

ท่านพูดเนี่ยพูดมันถูกนะว่าแปลว่าอะไรนะครับ

ที่บอกว่า ครั้งแรกเนี่ยที่ต้องยกเลิก
การคัดเลือกเนี่ยเพราะปริมาณน้ำนะครับ
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่า

ร้อยห้าสิบล้านคิวเนี่ยในการคัดเลือกที่หนึ่ง
ทำให้ต้องยกเลิกเพราะว่าปริมาณน้ำไม่เท่ากัน
คำถามผมที่สองเนี่ยท่านดรสันติต้องชี้แจงนะครับว่า
แล้วตอนเขาทำประชาพิจารณ์ ที โอ อาร์ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ทำไมบริษัทอีทวอเตอร์บริษัทวงสยามบริษัทวิก
สามบริษัทเนี่ย ทำไมไม่แหกปากโวยวาย
ว่าปริมาณน้ำมันไม่เท่ากัน แล้วทำไมนายุทธนาหยิมการุณเนี่ย
ลูกน้องท่านเนี่ยถึงไปตัดสินใจแทนพวกนั้น
ผู้คนเข้ามายื่นซองไม่มีใครมีปัญหาเลย
ท่านต้องตอบนะครับดรสันติ เรื่องที่สามครับ
ที่ท่านกล่าวหาผมว่าพูดความจริงบ้างไม่พูดความจริงบ้างนะครับ
บอกว่าคณะกรรมการเนี่ย คัดเลือกชุดที่หนึ่งนะครับ
เขาพากันนะครับ ลาออกครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ผมท้าดรสันติเลยครับ ว่าคณะกรรมการเนี่ย
ชุดที่หนึ่งเนี่ยมีนายสุวิทย์ สรรพ วิทยาศิริ
เป็นผู้เขียน paper เขียนวิจัยทั้งหมดเนี่ย
วงบริษัทที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คืออิตาเลียนไทย
บริษัทชอการช่างบริษัทซิโนไทยเอ็นจิเนียริ่งเนี่ย
บริษัทพวกนี้ทำเกี่ยวกับก่อสร้างท่านถึงไม่ได้ไปเชิญมา
ผมย้ำอีกทีนึงครับก่อนที่ท่านจะโดนไม่ไว้วางใจในเดือนกรกฎาเนี่ย
คือ อิตาเลียนไทยเขามีบริษัททำน้ำประปาชื่ออควาไทย
ชอการช่างเขามีทำบริษัทน้ำประปาชื่อไทยแท็บ ที ที ดับเบิลยู
ทำไมท่านไปไม่ไปเชิญบริษัทใหญ่ใหญ่อย่างนี้มา

ท่านจะพูดความจริงบ้างไม่พูดความจริงบ้างไม่ใช่ผม
พอสมควรแล้วครับท่านยุทธพงศ์ครับ

ท่านยุทธพงศ์ครับขอให้ท่านถอน
คำว่า ท่านบอกว่าวงสยามอย่าเป็นวงสุวรรณ
คำว่าวงสุวรรณเป็นใส่ร้ายเสียดสีถอนครับถอนซะครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
เดี๋ยวท่านก็บริษัทวงนะครับเดี๋ยวก็ วงสยามนะครับ
ผมก็เลย กลัวท่านผิดพลาด
เดี๋ยวไปเป็นวงสุวรรณนะครับผมขออนุญาตถอนนะครับ
แต่ว่าเอาว่าเข้าใจว่าวงสยามก่อสร้างครับท่านประธานครับ
ถอนวงสุวรรณออกครับขอบคุณครับ
ครับเป็นเรื่องงบประมาณนะครับอย่าไปนอกเรื่องเยอะ

ผมจะได้เชิญ ท่านสมาชิกอีกสี่ท่านนะครับ

ก็คงจำเป็นต้องตอบสั้นนะครับ
ต้องตอบสั้นว่า บริษัทที่ท่านว่าเนี่ยนะครับ
เขาไม่ได้มาเองนะครับเพราะว่าเปิดเป็นการทั่วไปนะครับ
ส่วนคนที่ชื่อคุณสุวิทย์เนี่ยนะครับ

เขาเป็นผู้หนึ่งที่ ไปทำที่ปรึกษาให้กับมหาลัยเกษตร นะครับ

แล้วเขาก็ทำงานโครงการนี้นะครับ
เป็นอาจารย์อยู่ในมหาลัยเกษตรนะครับ
ซึ่ง ในการตั้งข้างหลังเท่าที่ผมได้รับรายงานจากท่านอธิบดี
ท่านอธิบดีเนี่ยนะครับบอกว่า
มันเป็นผู้ที่รู้ข้อมูลนะครับ
แล้วก็มีปัญหาอยู่บางส่วนนะครับ
จึงมีคณะกรรมการท่านอื่นเนี่ย ลาออก
แล้วก็มีแค่ถ้าผมจะไม่ผิดมีท่านสองท่านหรืออะไรที่อธิบดีเขา
รายงานว่าไม่ได้ลาออกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ
เอาคณะใหม่เข้ามานะครับ
เห็นไหมครับว่าเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินั่นนะครับ
ในสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสงสารประชาชนนะครับ
ในสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นรัฐ ได้รับผลประโยชน์มาห้าร้อยกว่าล้านนะครับ
เท่านั้นเอง แล้วท่านเป็นคนพูดเองว่าประมูลครั้งแรกนะครับ
วงนะครับ วงสยามก่อสร้างนั้นให้ผลตอบแทนเรื่องน้ำเนี่ย ประมาณ หกพัน ล้าน

เช่นเดียวกันประมาณ หกพัน กว่าล้านเช่นเดียวกัน
แต่ปริมาณน้ำเนี่ยไม่เท่ากัน
แต่พอประมูลครั้งที่สองเนี่ยท่านเห็นไหมครับ
ผมเองยังต้องชมเชยข้าราชการของกระทรวงของกรมธนารักษ์นะครับ
ว่าประมูลครั้งที่สองเนี่ยนะครับบริษัทวงก่อสร้างเนี่ย
เสนอผลประโยชน์ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย กว่าล้าน

ถึง สองหมื่นสี่พัน กว่าล้าน
อันนี้เป็นโจทย์ที่ผมยังคิดไม่ออกนะครับ

อีกสี่ท่านต่อไปนะครับท่านแรก